คราวนี้มาดูคลิป ห้า ล้านวิวกันบ้าง
คลิปนี้จะเป็นคลิปอะไรไปไม่ได้นะฮะ
เป็นคลิปที่หนุ่มชาวใต้เขาเกิดปิ๊งไอเดีย
แล้วเขาก็โยกหัวเป็นนกสีม่วง

ไปดูกันเลยฮะคลิป ห้า ล้านวิวนี้
จะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนฮะ Pala pala pa, pala pala pala pa, kawe ni lapa marah, tolonglah tak kita betah, gitu kawe tak.
เป็นไงล่ะคุณโยกได้ทุกที่โยกได้ทุกสถานการณ์จริง

แม้จะหล่นจากรถเข็นลงไปคานก็ยังโยกได้ต่อ
นี่ไม่ใช่โยกอย่างเดียวแต่งตัวเป็นนกม่วงด้วย
แล้วที่สำคัญคือการที่ทำให้การโยกนี่น่าสนใจคือการทาแป้ง

ไว้ที่รอบบริเวณศีรษะเพราะว่าโยกแล้วก็จะมีฝุ่นออกมาด้วย
คือโรยแป้งใส่ในศีรษะใส่ผมเลยนะฮะ
นี่แหละครับโยกทุกที่จริงรางรถไฟทุ่งย่าทาน้ำตกไกวเป
หรือจะสอยมะละกอพร้อมใส่ซาวดนตรีให้ดูเข้ากันเข้ากันนะฮะ
ผู้คนนี้ชื่นชอบมากยอดวิวตอนนี้ ห้า ล้านไลค์สงสัยทะลุแล้วล่ะนะฮะ
ชายหนุ่มในคลิปก็คือนายอับดุลฮากิมกาเซงหรือว่าเดียวัย ยี่สิบห้า ปีนะฮะ
ชาวอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ก่อนหน้านี้แจ้งเกิดมาจากคลิปเรียนแบบผู้สื่อข่าว

นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปต่างๆที่เธอทำอีกเยอะอ๋อคนเดียวกัน

ตอนแรกดูที่นกม่วงดูไม่ออกนะว่าเป็นเธอ

คุณเดียหรือว่าอับดุลฮากิมกาเซ็งนายนะนายนะฮะ
ก็ใครที่อยากจะชมคลิปหลายอันของเธอดูสิ

ว่าจะมีคลิปอะไรติดต่อกันนะคะ นะครับ

เราก็เลยนำความสุขมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยนะฮะ